มองมองมองให้พี่เอกก่อน แม่แม่จำไม่ได้แล้ว แม่จำไม่ได้แล้ว แม่ถือ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปหน่อยนะ อยู่ที่รถยังไม่มา เกลียดหน้ามากเลย
Congratulation ค่ะ บัณฑิต แม่อยู่ที่รถ
อยู่นี่
จะเป็นเหมือนข้อสบายดี

ผมดื้อเกเรมาทั้งชี

อยู่ข้างในเพียวๆเลยสิบเอ็ดปีกว่า
พอสึกออกว่าไอ้พอออกจากเรือนจำมาแม่เขาก็
เขาก็มารับมาเรือนจำแล้วก็ขอให้บวช
แต่พอบวชเสร็จปุ๊บแล้วเห็นเขา หน้าตาหน้าตาผ่องใส
มีออร่าผมก็เลยบอกแม่เอาไปสามพรรษาเลย

พระบวชให้แม่ตลอดชีวิตนะแต่แม่ต้องรักษาตัว
คือแกไม่กินยาแกแกไม่รักษาตัว
ก็เลยก็เลยก็เลยได้รับการ
ก็เลยทำให้พาแม่ไปรักษาที่สุโขทัย
คือที่บอกว่าย้ายสิทธิ์ไปอะนะครับ
แล้วก็ วันหนึ่งอะที่บอกอะว่า อืม
แกเอาแฟบให้ผมกินตอนผมเป็นพระนะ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
ผมจ่ายค่าเทอมแล้วก็แล้วก็ทำรายงานจบเขาจะทำรายงานฝึกงาน
แล้วก็ได้วุฒิมาปีหกสามแต่ว่า แต่ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ช่วงนั้นโควิดเขาห้ามรับปริญญา งดการจัดงานต่า
ก็เลยผมว่านั่นแหละ ความทรุดโทรมของของอาการทางสมองแก
ลงขึ้นทุกวันไปหาทีไรแกจำไม่ได้ไปหาทีไรจำไม่ได้
แล้วผมเห็นประกาศของวิไลว่า อ่ารับปริญญาตรีของผู้ที่จบ
รับปริญญาของผู้ที่จบมาตั้งแต่ปีหกสามผมก็เฮ้ยรุ่นผมมันจบ
ครบทุกคนแล้วเขารับปริญญาไปแล้วเหลือผมคนเดียว
แต่ผมก็ไปรับกับรุ่นที่จบหลังผมอะเอ้ยที่ที่จะบอกอะที่เรียนหลังผม
นั่นแหละไปขอ เพื่อเพื่ออยากให้แม่ได้นี่แหละให้พี่แกมาแบบ มันคือ
แม่เอ็กซ์ทำสำเร็จแล้วนะ คือคือคือทุกวันนี้ผมเป็นคนดี
ผมมั่นใจ เออเราไปกินกับบุหรี่ยังไม่สูบตามที่แม่ต้องการแล้ว
มีการงานมั่นคงแล้วผมพูดเลยอะผมมีการมาการการที่ที่ที่ผมเลี้ยงตัวเอง
แล้วก็ดูแลคนรอบข้างได้ดี เหลือเนี่ยแหละ ปริญญาที่แม่ยังไม่ได้แตะมัน
ใครก็ตามที่ว่าพ่อแม่อยู่หรือผู้ที่เลี้ยงดูเพราะว่าบางคนอาจจะสูญเสียพ่อแม่
นั่นแหละเจ็ดแยกทางแล้วอะไรอยู่กับปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ถ้าใครที่ยังมีบุญ